ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
คือท่านไม่เห็นใจวัดวัดเล็กหรือว่าไม่เห็นใจวัดที่เขา
ยากจน อุตส่าห์เสียสตังค์เสียนู่นเสียนี่มาเพื่อที่จะมาขอพบ
ขอเจอเขาเอาไปสร้างให้มันถูกต้องแต่ท่านก็ไม่เข้าพบ สิ่งต่างๆ
ดราม่ามันก็เกิดขึ้นทำไมคุณไม่อนุญาตให้เอาไอ้ไข่ที่เขาประชาชนศรัทธา
เอาไปตั้งไว้วัดจังหวัดนี้มีไอ้ไข่จังหวัดนี้มีไข่
ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบช่วยเหลือแล้วก็มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ
เอื้ออาทรกันคือมันเป็นความศรัทธาของคนเราอย่าไปกีดกั้น
ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาทำด้วยเจตนาที่ดีเนี่ย
ผมคิดว่าสิ่งต่างมันก็จะดีและเขามีเจตนาไม่ดี
ความที่ไม่ดีหรือไอ้ความที่ความชั่วร้ายต่างมันก็จะกลับไปคืนสู่ตัวเขาเอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจริงหัวข้อนี้เนี่ยมีมีมิติการคุยได้ได้หลายลักษณะเลยนะคะ
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเหลี่ยมคุยของเรื่องนี้เนี่ยเรื่องอะไร
แต่ว่าประเด็นที่มีการถกเถียงกันค่อนข้างมากก็คือเรื่องของการไปไลฟ์ของคุณบินคุณเอกพันธ์นะคะ
โดยที่ไม่ได้มีการขอเจ้าอาวาสก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ซึ่งประจำการอยู่นะ
จุดตรงนั้นวันนั้นเวลานั้นเนี่ยถูกลงโทษจากทางวัด
ก็เลยทำให้ต้องบินไปที่นครเพื่อที่จะไปคุยกันกับเจ้าอาวาสนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราดูในรายละเอียดของข่าวเราจะเห็นแล้วว่า
เอาแบบเป็นทางการนะคะไอ้ไข่เนี่ยมีการจดทะเบียนแล้ว
ขึ้นกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาโดยถ้าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยนะคะ
เราจะเห็นว่าเจ้าของลิขสิทธิ์คือตรงคอลัมน์ที่เขียนว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ย
ก็คือวัดเจดีวัดเจดีวัดเจดีวัดเจดีเป็นคนไปจดนะคะ
แล้วก็ลักษณะการจดก็จะมีหลายรูปแบบนะคะว่า ลักษณะของสิ่งของนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผ้ายันรูปหล่อบูชานะคะเหรียญ
คือต่างเหล่านี้ในข่าวได้มีการแจกแจงแล้วแล้วก็นักข่าวก็ได้ไปถามทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ยืนยันว่ามีการจดจริง
แล้วก็เพิ่งจะมีการจดเพิ่มไปเมื่อต้นปีหกสามนี้ด้วยเรื่องของงานนิพนธ์นะคะ
แล้วก็ประวัติต่างอันนี้คุณผู้ชมซึ่งเป็นผู้ที่ ศรัทธาเชื่อถืออยู่แล้วเนี่ยคงทราบดีนะคะ
แต่ว่าในช่วงหลังนี้เนี่ยพอลักษณะความดังแผ่กระจายไปก็อย่างที่คุณบินอาจจะมีความตั้งใจดี
อย่างที่ว่านะคะคืออยากจะให้จังหวัดอื่นได้มี ญาติโยมที่ศรัทธา
แต่ว่าเดินทางไปไม่ถึงพื้นที่จริงเนี่ยได้สามารถไปใกล้บ้านนะคะเพื่อที่จะ ร่วมบูชาด้วยก็ได้
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะคุยกัน จะพยายามคงอยู่ในลักษณะของตกลงแล้ววิธีปฏิบัติต่อ
ฉันจะใช้คำว่าอะไรถึงจะถูกต้องคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบูชาเอาอย่างนี้ดีกว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบูชาซึ่งสังกัดวัด
ลิขสิทธิ์ที่ว่านี้มีวิธีปฏิบัติอย่างไร
วันนี้เรา นิมนต์รูปหนึ่งนะคะแล้วก็เชิญหนึ่งท่านนะคะท่านแรกค่ะ

เจริญพร หลวงพี่ก่อนเลยค่ะ

เราเลือกมิติหลักก่อนก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะพอเราดูเอกสารเนี่ย
เป็นวัดเจดีที่เป็นผู้ขึ้นว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ที่ไปจดกับตัวกรมทีนี้เอ่อวิธีปฏิบัติในวงการเอ่อ
เรียกอะไรของของวัดอะวัดวัดจะไปจด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของกราบไหว้บูชาของเคารพบูชาอะไรที่อยู่ในวัดเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาต้องทำอย่างนี้กันทุกวัดไหมคะคือโดยปกติแล้วเนี่ย
ไม่มีหรอกที่จะไปเอาวัตถุมงคลอะไรเหล่านี้ไปจดเพื่อเป็น
ลิขสิทธิ์เฉพาะของวัดนั้นวัดนี้เนี่ยยกเว้นว่ามันเป็นเรื่องของ
โบราณสถานโบราณวัตถุก็ไปขึ้นกับกรมศิลป์อะไรพวกนี้
แต่ว่าที่อัตมาภาพคุยกับอาจารย์นักกฎหมายเนี่ยท่านบอกว่า
เคยมีเคสกรณีคล้ายแบบนี้เคสเดียวก็คือตอนจตุคามรามเทพ
ตอนที่ตอนที่มันกระแสฟีเวอร์อะไรอย่างนี้คนก็
วัดก็เลยไปจดเพราะว่ากลัวว่าคนจะไปทำไปเรียนแบบอะไรอย่างนี้
เรื่องผ้ายันเรื่องเรื่องวัตถุมงคลแต่โดยปกติแล้วมันไม่มีหรอก
วัดมันเป็นพุทธสถานคุณจะไปจดของพวกนี้เพื่อ
เพื่ออะไรกันไปแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในวัตถุมงคล
อะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องของการค้าแล้วใช่ไหม
คุณจอมขวัญเวลาเรานึกถึงเรื่องของการจดลิขสิทธิ์เนี่ย
มันเป็นเรื่องของการค้าแสดงว่าวัดก็เป็นเป็นร้านค้าไปแล้วใช่ไหม
เป็นที่ค้าขายเหรอเวลาจดก็คือขึ้นกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ใช่ไหมแต่แต่หลวงพี่คะแต่เอ้าแต่ว่าก็ก็เป็นของวัดเขานี่คะ
เมื่อกี้ตมาภาพคุยกับอาจารย์นักกฎหมายท่านบอกว่าโดยปกติเนี่ย
วัตถุอะไรซึ่งมันสร้างขึ้นในวัดเนี่ยมันสร้างซึ่งมันมันสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาของคนจำนวนมากอะ
มันไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งมันไม่เหมือนงานศิลปะนะคุณจอมขวัญ
ถ้างานศิลปะเนี่ยมันมีเจ้าของใช่ไหมศิลปินคนไหนเป็นคนสร้างขึ้นอะไรก็ไปจดได้
แต่ว่าของของวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างเนี่ย
มันสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาของคนเหมือนจตุคามรามเทพนั่นแหละ
คนปั้นก็ไม่ใช่ว่าเจ้าวาดไปปั้นที่ไหนอะใช่ไหมชาวบ้านเขาศรัทธา
ปั้นไว้เป็นที่เคารพบูชาเป็นที่รักษาพุทธสถานอะไรแบบนี้แล้วอยู่ดีคุณจะไปจดลิขสิทธิ์ยังไง
ก็ก็ทำในวัดนะคะ มันไม่ควรมีทุกวันนี้เราไปไหนเห็นไหมเคยวัดหลวงพ่อโสธรเคยเคยไปจดลิขสิทธิ์หลวงพ่อโสธรไหมพุทธ
ราชเคยไปจดลิขสิทธิ์พระพุทธชินราชไหม ถ้าไม่ได้ทำไมกรมให้จดล่ะคะ
ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวอาจจะเหมือนจตุคามรามเทพก็ได้
พอจดไปแล้วพอมีคนไปฟ้องร้องก็มีการ ศาลก็ยก
เดี๋ยวนะคะคือถ้าสมมุติเราพูดถึงลักษณะปฏิบัติก่อนนะคะหลวงพี่
ว่าวัดทั่วไปเราเราไม่พูดถึงกรณี
พระซึ่งเป็นพระพุทธรูปรุ่นต่างนะคะ
แต่อาจจะมีเกจิอาจจะมีเกจิต่างหรือว่า เจ้าอาวาสรูปก่อนก่อน
คือลักษณะแบบนี้ปกติก็ไม่ไปจดเหรอคะ?
แต่มันไม่เคยเห็นอันนี้เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
หรือว่าหลวงพี่ไม่ได้ทำเอกสารทางวัดก็เลยไม่ทราบหรือเขาทำกัน
อาจจะอาจจะเดี๋ยวลองคุยกับอาจารย์ที่ท่านเป็นนักกฎหมายดู

ฉันก็ไม่แน่ใจว่าเวลาเราเลือกเหลี่ยมเล่นของเรื่องนี้
เราควรจะหยิบตรงไหนเป็นเรื่องหลัก
เพราะว่าอันนี้เรื่องของความเชื่อความศรัทธาอันนี้ไม่ว่ากัน

แต่ประเด็นคือตกลงแล้วการที่วัดเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์

พอเราคิดลิขสิทธิ์ขึ้นมามันคุ้มครองทันที

ถ้าเป็นงานที่ไม่ใช่ของของศาสนาก่อน

คนคิดขึ้นมาเวลาไปยื่นจดแจ้งที่กรมศิลป์
ใครไปยื่นก่อนเขาก็รับจดก่อน
แต่หมายความว่าวันนี้คุณจอมขวัญอาจจะเขียนขึ้นมา
แต่ผมไปยื่นก่อนเขาก็รับว่าผมมีการสร้างงานนี้ขึ้นมา
แต่สามารถถูกเพิกถอนได้ว่าไม่ใช่เจ้าของแท้จริง
มันไม่ใช่หลักฐานที่ยืนยันว่าเป็นเจ้าของแท้จริงนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาไปจดที่กรมทรัพย์สินไม่ใช่เรียกว่าจดลิขสิทธิ์เหรอคะ

ก็คือไปยื่นเป็นหลักฐานว่าคนคนนี้เนี่ยเขามายื่นบอกกับทางราชการว่า
งานลิขสิทธิ์ในเรื่องนี้อย่างไอ้ไข่เนี่ย
วัดกล่าวอ้างว่าเขาเป็นคนสร้างสรรค์ขึ้นมา
ทางราชการก็จะออกหนังสือรับรองความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ขึ้นมานะครับ
ใน ค่ะ แต่เรื่องนี้ เนี่ยสามารถที่จะเพิกถอนได้ถ้ามีหลักฐานจริงๆว่าตัวเองไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์
แล้วการจดจดลิขสิทธิ์เพื่อเป็นเจ้าของเลยมันขั้นตอนไม่เหมือนกันเหรอคะ
มันจริงอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าเราสามคนคิดขึ้นมา
ปัญหาคือเวลาไปฟ้องร้องซึ่งไม่เกี่ยวพุทธศาสนานะ
เวลาฟ้องร้องว่าเป็นหลักฐานเจ้าของลิขสิทธิ์จริงไหม

อย่างสมมุติว่าวันนี้เราวาดภาพขึ้นมาหนึ่งภาพใช่ไหมครับ
ปัญหาคือถ้าไม่มีระบบจดแจ้งเนี่ย

งั้นระบบนี้ก็เลยมาว่าถ้าคุณไปยื่น
ก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคุณเป็นเจ้าของนะแต่ยกเลิกได้
อย่างกรณีตะกี้ที่ท่านท่านไพรวัลพูดคือว่า
จตุคามเหมือนกันตอนนั้นแบบเดียวกันเลย
เหตุการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ยื่นจดแจ้งแต่ว่าไม่ในนามวัดในนามตำรวจท่านหนึ่ง
แล้วบอกว่าเขาคิดพยันเหมือนกันเลยครับคุณจอมขวัญ
แล้วบอกว่าเป็นคนคิดแล้วก็ไปฟ้องแบบเดียวกันเลย
แล้วปรากฏว่าผมไม่แน่ใจว่าผลเรื่องไอ้ไข่จะเหมือนกับจตุคามหรือเปล่าครับ
ศาลยกฟ้อง ศาลยกฟ้องว่าไม่เจ้าของลิขสิทธิ์
เพราะอย่างที่ท่านไพรวัลบอกคือ
มันเป็นความศรัทธาของสมัยก่อนคือวัดต้องการจะหารายได้เข้ามา
งั้นโยมหรือว่าศรีกาผู้ที่มีความสามารถก็ที่จะร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์งานขึ้นมา
งั้นเวลาสร้างสรรค์งานอย่างพระสมเด็จเนี่ยที่นับถือกันมาก
ก็เกิดจากพระอาจารย์สมเด็จโตหรือหลายท่านก็สร้างเข้ามา
งั้นความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มันไม่มีอยู่ที่คนคนเดียว
งั้นในกรณีทุกๆอย่างจตุคามเนี่ยในคำพิพากษาศาลชั้นต้นกับศาลฎีกาบอกเลยว่า
จตุคามเป็นงานศิลปะสาธารณะ
ซึ่งประชาชนแต่ละยุคแต่สมัยก็สร้างกันขึ้นมา
เพราะฉะนั้นการที่เอาไปจดแจ้งลิขสิทธิ์ที่กรมทรัพย์สินปัญญาโดยตำรวจท่านหนึ่งเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์ที่แท้จริงงั้นยกฟ้อง
ศาลฎีกาก็พูดเหมือนกันบอกว่าในเรื่องหลักพุทธศาสนาคือ
ในมุมที่เวลาสร้างวัตถุเคารพมงคลบูชาขึ้นมาเป็นเรื่องที่
งั้นการพิสูจน์ความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มันพิสูจน์ยาก
งั้นศาลก็ยกฟ้องจริงเหมือนศาลกำลังบอกว่า
ในเรื่องพุทธศาสนาหรือสถาปัตยกรรมเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องทางด้าน วัดเนี่ย
เป็นเรื่องที่ควรจะให้คนทั่วไปสามารถที่จะใช้บูชาได้
เรียนลองแย้งอาจารย์ค่ะคือเรียนไม่ได้แย้งทางข้อกฎหมาย

คือถ้าเราเปรียบเทียบกับคดีของจตุคามรามเทพสมัยนู้นนะ
ที่อาจารย์สรุปมาบอกว่าสรุปแล้วสารยกฟ้อง
ก็คือตำรวจคนที่ตัวเองเนี่ยไปเหมือนกับเขาเรียกอะไรคะอาจารย์ไปฟ้อง

อาจารย์แต่ว่ามันอาจจะอาจจะต่างกันได้ไหมคะ
สมมุติว่าถ้าทางวัดเจดีไปเอาความกับใครเนี่ยมันไม่เหมือนกับตำรวจคนเดียวนะคะ
สมมุติก็วัดบอกว่าไอ้ไข่อยู่เป็นของวัดสร้างที่วัดนี้
ใครก็รู้ว่าไอ้ไข่อยู่วัดนี้มันไม่เหมือนกับตำรวจที่ไปจดแจ้งเรื่องจตุคาม
ไม่ได้อยู่ว่าอยู่ที่วัดไหนปัญหาคือต้องพิสูจน์ว่าไอ้ไข่ใครสร้างมา นายกอไก่ขอไข่ใครสร้างมา สร้างแล้วปั้นโดยใคร ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เวลา ต้องพิสูจน์ความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ไม่ฮะต้องมีว่า วัดอ่าว่าไม่ได้เหรอ ต้องเอาคนปั้นเลยเหรอคะ ต้องเอาเจ้าของมือปั้นเลยเหรอคะ
คนที่เป็นคนสร้างสรรค์งานปฏิมากรรมไอ้ไข่คนแรกเป็นใคร
หรือที่ไปจดแจ้งแต่ละอันเนี่ยคนที่จดแจ้งเป็นใคร
อาจจะแล้วยังไงอะอาจารย์แล้วอย่างนี้
ก็เอาอย่างนี้นะคะชั้นแรกก่อนคือการมีหนังสือรับรองการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์
แล้วก็แสดงให้ว่าวัดเจดีเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ถ้าไปสู้คดีกันสมมุติมีการสู้คดีกัน
อาจจะไม่ชนะโดยมาตรฐานเหมือนกับกรณีจตุคาม

กรมทรัพย์สินปัญญาดูเบื้องต้นแล้วว่าน่าเชื่อได้ก็ออกใบ cert มา

จำเลยที่เขาถูกหาว่าละเมิดลิขสิทธิ์
เขาก็มีสิทธิ์ยกข้อต่อสู้ได้ว่า
จริงที่อ้างว่าสร้างสรรค์โดยวัด

สมมุติว่าดิฉันเป็นเป็นคุณกอไก่ครับ
ที่เป็นคนเขาต้องเรียกว่าปั้นใช่ไหมคะ
ไอ้ไข่ขึ้นมาแล้วให้ที่วัด
สมมุติว่าเรียนเป็นเจ้าของมือปั้น
แล้วเจ้าของมือปั้นก็ไปช่วยยันบอกว่าก็
ก็ถวายวัดตั้งใจเอาไว้ที่วัด

สมมุติว่าวันนี้ผมผมวาดภาพวาดภาพวาดหนึ่งให้ให้คุณจอมขวัญ

แต่ลิขสิทธิ์ในภาพนั้นยังเป็นของอาจารย์เฉลิมชัยนะ

งั้นความเข้าใจที่เราเข้าใจกันผิดคือ

เราแค่มีสิทธิในการใช้แค่นั้นเอง
ยกเว้นว่าตอนอาจารย์เฉลิมชัยวาด
บอกว่ายกลิขสิทธิ์กรรมสิทธิ์ให้คุณจอมขวัญเลย

ได้มอบลิขสิทธิ์กรรมสิทธิ์ทั้งหมดให้กับวัดเจดี

หมายความว่าสมมุติว่าปั้นมาหัว
อีกคนนึงบอกเอาเอาตัวท้ายเป็นอย่างนี้ดีกว่า
พวกนี้มีลิขสิทธิ์หมดเลยเป็นลิขสิทธิ์ร่วมกัน

คือถ้าสมมุติฟังจากหลวงพี่เอ่อ

คือปกติก็จะไม่ได้จดไม่ได้จดลิขสิทธิ์กันในนามวัด
คือไม่ได้ไม่ได้จดลิขสิทธิ์ในนามแบบนิติบุคคล

ไม่ได้จดในนามนิติบุคคลลักษณะแบบนี้ถูกไหมคะหลวงพี่

แต่มาไม่เคยไม่เคยเห็นถึงขั้นว่า
สร้างวัตถุมงคลหรือมีรูปปั้นเคารพแล้ว
วันหนึ่งต้องมีปัญหามาจดลิขสิทธิ์กันว่า
อันนี้เป็นของฉันเท่านั้นคนอื่นห้ามเอาไปไม่มี

พระ ภัยรีพินาศหรืออะไรที่วัดดังทำ
วัดไหนก็มีปลูกเสกอย่างเดียวกันเลย
ไม่เคยมีว่าวัดนี้มาบอกว่าห้ามทำห้ามสร้างนะ

ต้นตำรับ

ต้นตำรับต้องวัดนี้ไม่ได้เหรอหลวงพี่

คือที่ไหนมันก็มีต้นตำรับทั้งนั้นแหละคุณจอมขวัญ
แต่ว่าโดยความเป็นวัดเป็นพุทธสถานเนี่ย
ไม่มีพระรูปไหนที่ท่านจะมารู้สึกว่าต้องหวงแหน
สิ่งที่ท่านสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่ให้วัดอื่น
เอาไปบูชาหรือเอาไปสร้างเพื่อหา
ปัจจัยในการทำสาธารณประโยชน์ให้กับศาสนาหรอกมันไม่มี ขัดแย้งกันถึงขนาดนั้น แต่ ไอ้ไข่ แต่ไอ้ไข่เกิดที่นี่อยู่ที่นี่นะคะ
หมายถึงว่าเกิดมาให้คนแบบเนี้ยคนรู้จักว่าเนี่ยก็เด็กวัดที่เนี่ย
ก็รู้จักตอนมาเจอวัดที่เนี่ย แล้วจะไปอยู่วัดอื่นได้เหรอคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคุณจอมขวัญหลวงพ่อโสธรมีอยู่วัดโสธรที่เดียวหรือเปล่าล่ะ
พุทธชินราชมีอยู่ที่พิศนุโลกที่เดียวหรือเปล่าล่ะ ใช่ครับ
ก็มีอยู่ทุกที่นั่นแหละความหมายคือคำถามคือคุณจะต้องถึงกับขนาดว่า
หวงเรื่องผลประโยชน์อะไรขนาดนั้นน่ะคือถ้าพูดเรื่องนี้มันเป็นเรื่องผลประโยชน์แล้ว
คุณมองแค่ว่าผลประโยชน์มันไม่ควรไปที่อื่นมันควรไปลงที่นั่นที่เดียว
ที่อื่นไม่มีทางเป็นไปได้หรอกที่คนอื่นเขาจะเขาจะเขาจะรู้สึกอย่างนั้นเพราะ
วัดไหนก็รู้สึกว่ามีไอ้ไข่แล้วคนเข้าไปศรัทธาเข้าไปบูชาทุกวัดก็อยากจะสร้างบ้างอยากจะทำบ้างเหมือนกันนะ
หลวงพี่ถ้าอย่างนั้นจะมีต้นตำรับเอาไว้ทำไมหรือว่าจะมีต้นกำเนิดต้นฉบับไว้ทำไม เคยห่วงไหม
คุณจอมขวัญก็ถ้าอย่างนั้นวันดีคืนดีเดี๋ยวที่อินเดียบอกว่าเนี่ยคุณเอาพระพิคเนตฉันมาไว้ในวัดเนี่ย
ฉันจะจดลิขสิทธิ์แล้วนะ ไม่ให้ไม่ให้คนเอาไปนะ
อย่างงี้หรือเปล่านางกวักนะครับกุมารทองอ่า
ไม้กางเขนพระเยซูมันเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องทั่วๆไปฮะ เพื่อใช้เป็นเป็นเรื่องที่ความเคารพบูชาของคน ไม่แต่แต่ว่า
คือคือดิฉันไม่ได้มีความรู้เรื่องไอ้ไข่มากนะคะแต่ที่ฉันลองเทียบว่าอาจารย์ถ้าเราสมมติเราเราอ้างบอกว่าไม่ว่าจะเป็น
ไม้กางเขนนะคะหรือว่าอย่างที่เราคุ้นเคยกันในประเทศไทยนางกวัก กุมารทอง กุมารทอง
อาจารย์แต่แต่อันนั้นมีอยู่คู่กับเรามานานแล้วจนเราก็เบลอหมายถึงว่าคือเส้นมันเบลอแล้วว่าเป็นของใครใครเริ่มอยู่ที่ไหนมาก่อน
แต่อันนี้มันชัดเจนว่าวัดเจดีนี่คะ เราใช้กรอบนี้คิดไม่ได้เหรออาจารย์
ถ้ามุมที่เขาจะจะเคลมนะครับ จริงๆก็ต้องเคลมเรื่องชื่อทางการค้าไอ้ไข่วัดเจดีย์
แต่ในส่วนของปฏิมากรรมหรือว่าตัวรูปปั้นหรือผ้ายันเนี่ยแม้แต่ยันนะคุณจอมขวัญมันเป็นสาธารณะนะ
เพราะการเขียนยันยังไงมันก็เขียนเป็นแบบนั้นแล้วยันก็เขียนทั้งจีนทั้งไทยก็เป็นลักษณะของมัน
แต่เวลาเอามาทำเป็นงานจิตกรรมประเภทที่ยื่นเนี่ยมันต้องมีลักษณะพิเศษ
แต่ปัญหาที่มันดูคือจริงกฎหมายเป็นเรื่องของเหตุผลนะ
เหตุที่ส่วนใหญ่วัดไม่ค่อยมาจดกัน เพราะอย่างที่บอกอุบาสกอุบาสิกาศรัทธา
ก็มาสร้างอะไรสักอันหนึ่งเพื่อที่จะให้วัดหารายได้เข้ามา
งั้นจริงๆทุกคนเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในส่วนของวัตถุบูชาที่มีแต่ละที่แต่ละที่
อาจารย์ถ้าอย่างนั้นทำไมทางกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ไม่บอกผู้ที่มาขอจดแจ้งไปเลยล่ะคะว่าอย่างนี้นะคะต่อให้มาจดแจ้งไปแล้ว
แต่เอาไปอ้างแบบนี้ไม่ได้นะคะคือจะได้เข้าใจตั้งแต่ตอนแรกตอนไปจด
อย่างนี้ถ้าดิฉันเป็นคนไปจดดิฉันก็คิดว่าของดิฉันนะคะ
ฉันก็จะไปบอกคนอื่นว่าคุณเอาไปไม่ได้นะนอกจากขอเราก่อน
คือคือกลไกของกรมทรัพย์สินปัญญาคือเมื่อมีการยื่นและยืนยืนยันหลักฐานว่า
เป็นเจ้าของมีการสร้างสรรค์จริงๆกรมศิลปปัญญาก็ต้องจด
แต่จดแจ้งว่าเป็นหลักฐานแต่หลังจากนั้นเนี่ย
ไม่ได้ยืนยันเป็นเจ้าของเพราะมีเยอะเลยคุณจอมขวัญ
อย่างเรื่องเพลงเราคุยกันกระทงอะไรต่างจริงคนไปจดก็ไม่ใช่เจ้าของ
ขโมยคนอื่นมา แล้วก็ไปจดซึ่งสุดท้ายก็โดนเพิกถอน
แล้วก็กลายเป็นยื่นเอกสารเท็จด้วยในกรณีของเพลงนะฮะ
อาจารย์สมมุติถ้าสมมุติเราเราเอาเรื่องสู้กันทางกฎหมายก่อนนะคะ
ถ้าเราเอามิติการสู้กันทางกฎหมายเนี่ยต่อให้มีการจดเอกสารสังกัด
ก็คือกรมทรัพย์สินทางปัญญาจริงแต่สมมุติถ้ามีความขัดแย้ง
ถ้ามีความขัดแย้งแล้วมีการอ้างลิขสิทธิ์กันเนี่ยแล้วถึงศาลเนี่ย
ก็เป็นไปได้ที่ต่อให้มีเอกสารจดว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้ว

ใช่ครับเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างนั้นเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างนั้นคดีในศาลใช่
เพราะมันต้องพิสูจน์สิทธิ์กันว่าคิดสร้างสรรค์จริงไหม
แล้วมีระดับที่กฎหมายคุ้มครองหรือเปล่า
อันนี้ชั้นแรกแต่สมมุติ เอาก่อนถึงศาลก่อน
ก่อนถึงศาลเนี่ยถ้าสมมุติมีมีคนบอกว่า
ที่นี่ก็จะมีเหรียญไอ้ไข่ผ้ายันไอ้ไข่รูปหล่อไอ้ไข่
คำถามคือวัดนะคะมีเอกสารที่จดกับกรมทรัพย์สิน
สามารถไปบอกได้ไหมว่าอย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยต้องขอทางวัดเจดีก่อน
มาขอวัดเจดีก่อนเอาอย่างนี้ได้ใช่ไหมได้
เพราะมันคือการคือพูดง่ายการที่จะบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของ
มันต้องมีเอกสารรองรับจากทางราชการ งั้นเพื่อไปยื่นราชการก็ออกเอกสาร ค่ะ
รับรองว่ามีการมายื่นจริงและยืนยันว่าเป็นตามนั้นแต่เป็นเจ้าของจริงไหมเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่อย่างน้อยสามารถจะมีเอกสารอย่างน้อยยันได้เอ้ยเราไปจดไว้ก่อนนะ คือ ถ้าสมมติว่า ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถ้าสมมุติจะสู้กันเรื่องว่าใครก่อนใครหลังอาจต้องขึ้นศาลแต่ถ้าสมมุติว่า
เรามีเอกสารนี้ถ้าคุณจะเอาไอ้ไข่ไปบูชาลักษณะใดก็แล้วแต่อย่างน้อยต้องอย่างน้อยต้องขออนุญาตเรา
หรือแจ้งหรือบอกเราหรือให้เราอนุญาต เขามีสิทธิ์จะอ้างอย่างนั้นได้
ได้ใช่ไหมคะ แต่เอาใหม่แต่เอาใหม่ถ้าเป็นสถานที่อื่นวัดอื่น ได้ได้ได้
คือต่อให้รู้ว่าวัดเจดีเนี่ยนะคะไปได้เอกสารตัวนี้มาจากกรมทรัพย์สินเนี่ย
แต่บอกว่าเอ้าก็วันนั้นอาจารย์ภัยบูลบอกไง ก็ไม่ต้องขอก็ได้
ผมไม่ได้บอกไม่ต้องขอนะผมบอกว่าบอกว่า ไม่ไม่หมายถึงว่า
คือมันมันไม่ใช่เจ้าของคืออันนี้ถ้าขึ้นศาลเนี่ยอาจจะแพ้ก็ได้
สมมุติสมมุตินะคะอาจารย์คือเขาจะอ้างแบบนี้เพื่อไม่ต้องขออนุญาตวัดเจดีได้ไหมอาจารย์
ถ้าเขาจะอ้างหมายความว่าในในเชิงกฎหมายนะฮะคือในเมื่อวัดเจดีย์เขาแจ้งอยู่แล้ว
ว่าเขายื่นจดแจ้งแล้ว แล้วเกิดวัดหลังเนี่ยเกิดไปใช้ทั้งที่เขาบอกอยู่ละ ค่ะ
ก็ในเบื้องต้นก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะไปลอกเขามา เพราะลิขสิทธิ์คือทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่
งั้นในเมื่อเขาบอกแล้วว่ารูปไอ้ไข่เป็นแบบนี้งั้นไปทำซ้ำขึ้นมาภายหลัง
แสดงว่ามีเจตนาในการละเมิดงานลิขสิทธิ์เขาอันนี้คือประเด็นที่ที่ส่วนใหญ่ก็ใช้กัน
แต่เวลาไปสู้ในชั้นศาลจริงคุณจอมขวัญมันจะเป็นว่า รูปลักษณะของเด็กที่ปั้นแบบนี้ มันมีอยู่ทั่วไปไหม
ใครก็ปั้นได้แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นไอ้ไข่แบบนี้มันไม่ควรได้รับความคุ้มครอง
รูปปั้นเด็กมีเยอะแยะ ที่ออกเป็นแบบนี้รูปปั้นกุมารทองก็มีนะฮะหรือหรือ รูปพระพุทธเจ้าฮะพระพุทธเจ้าที่แต่ละวัดสร้างกันขึ้นมาเนี่ยยังไงก็เป็นรูปพระพุทธเจ้าแต่ว่าความแตกต่าง
ณะพิเศษลักษณะพิเศษเนี่ยก็อาจจะเป็นลิขสิทธิ์ประเภทนั้นแต่ปัญหากลับไปที่หลวงหลวงพ่อพูดแต่แรกว่า
เวลาพิสูจน์ว่าใครเป็นคนปั้นหลวงพ่อโสธรครั้งแรกเนี่ยยังยากสุด
เพราะเวลาพอขึ้นศาลแล้วเวลาคุณจะให้คุณจะเอาเงินจากเขามาฟ้องเป็นแพ่ง
หรืออาญาให้เขาติดคุกมันเป็นเรื่องสำคัญนะ
งั้นคุณต้องพิสูจน์ให้สารเห็นนะว่าคุณสร้างสรรค์งานขึ้นมาจริงอันนี้เป็นลำดับที่สอง
แต่ระดับแรกอย่างที่คุณจอมขวัญพูดทำได้ไปยื่นจดแจ้งไปห้ามเขาได้
ขอสุดท้ายเดี๋ยวโฆษณาค่ะอาจารย์สมมุติฉันเป็นฉันเป็นวัดขอไข่นะคะ
คือมีวัดกอไก่เนี่ยซึ่งไปจดแจ้งแล้วเรียบร้อย
ดิฉันเป็นใครก็แล้วแต่เจ้าที่ในวัดขอไข่แล้วบอกว่าเรามีเหมือนกัน
แล้วเนี่ยเราเคยดูรายการบอกว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าไปสู้จริงท่านอาจจะแพ้ก็ได้นะ
เพราะฉะนั้นเราสามารถมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ในวัดเราได้
อย่างนี้ก็ฝืนทำไปเลยได้ไหมโดยไม่ต้องมาขออนุญาตก่อไก่เนี่ย
เขาน่าจะผิดเพราะว่าในกรณีเขาเอางานคนอื่นมา
ก็เอ๊ะเขาสร้างสรรค์ยังไงแสดงว่าลอกมางั้นลิขสิทธิ์เนี่ยมีปัญหาแน่เพราะว่าลิขสิทธิ์บอกว่าจะได้งานต่อเมื่อสร้างขึ้นมาเองโดยไม่ลอกคนอื่นแต่ผมว่าโดยปกติ

แค่บอกว่าไอ้ไข่ก็ถือแอบอ้างได้แล้ว ไอ้ไข่วัดเจดีย์เพราะไอ้ไข่เป็นคำทั่วๆไปเป็นชื่อเรียกใครก็ได้ต้องเป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์ เดี๋ยวเดี๋ยวมากลับมาเถียงกับอาจารย์ไพบูลย์ต่อค่ะพักสักครู่ค่ะ ให้อาจารย์แต่ ครับ
ไข่ตอนนี้ต้องมีไอ้ไข่เดียวไง คุณผู้ชมค่ะคือเวลาสดของรายการเนี่ยประมาณสี่โมงกว่านะคะ
คุณผู้ชมดูตอนกลางคืนเนี่ยคือตอนสี่โมงกว่าเนี่ยเราได้พยายามโทรหาเจ้าหน้าที่ที่เราได้เบอร์ทั้งหมดของทางวัดนะคะ
แต่ว่ายังไม่รับสายเราไม่แน่ใจว่าการคุยกันจบหรือยัง
แต่ว่าณตอนนี้คือก่อนเข้ารายการแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะยังไม่รับสาย
แต่เดี๋ยวในช่วงหน้าโฆษณาหน้าเนี่ยเราจะลองต่อทางคุณบินกับคุณเอกพันธ์ดูบ้างว่าคุยจบแล้วหรือยังเรื่องเป็นแบบไหนนะคะ
ฉันขอกลับมาที่ หลวงพี่ไพรวัลค่ะคือตกลงแล้วคือนะตอนนี้ถ้าคนที่ตามข่าวนี้คือเราจะไม่เลือกมุมศรัทธานะคะของใครของมัน
แต่คนที่ตามข่าวนี้ตกลงแล้วเนี่ยการที่จะมีไอ้ไข่อยู่วัดนั้นวัดนี้โดยที่ไม่ใช่แค่วัดเจดีย์ที่นครเนี่ยคืออันนี้เราต้องเข้าใจวงการสงฆ์เอ้ยต้องเรียกอะไรวงการวัดเออวงการพุทธยังไงคะ
ก็เข้าใจว่ามันก็มันก็เป็นปรากฏการณ์อย่างที่เราเห็นนั่นแหละว่าพอมันมีชื่อเสียงอะวัดไหนก็อยากได้ไปอยู่ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนก่อนหน้านี้ก็มีเยอะแยะไปอย่างเช่นเทพทันใจอะอยู่ถึงพม่าคนยังเอามาถึงประเทศไทยได้เลยแล้วก็มีทุกวัดเลยเทพทันใจ ที่จีนชี้นิ้วชี้อะไรอะทุกวันนี้ก็เงียบไปแล้วนี่ก็มาไอ้ไข่อีกแต่มาภอ๋อาพมองว่าจะห้ามเนี่ยห้ามไม่ได้หรอกหมายถึงว่าวัดวัดจะจะอ้างเรื่องลิขสิทธิ์อะไรเพื่อไม่ให้
กันเหมือนตอนที่ท้ายเบสอ่ะถ้าเราพูดเรื่องว่าเอาประเด็นเรื่องการแอบอ้างดีกว่าบางทีสร้างกันเยอะแล้วก็ไม่ไม่ได้พูดถึงที่มาของการจัดสร้างอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไปแอบอ้างวัดเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นวัดมาจากวัดเจดีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาว่าเออเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องชื่อเสียงวัดได้อะไรแบบนี้อ่าซึ่งซึ่
บอกญาติโยมของทางวัดแถบของตัวเองบอกว่าอันเนี้ย อ่า คืออันเนี้ยอันนี้ผิดจริงอันนี้ ชัด อ่าเพราะเพราะคืออันนี้คือเข้าลักษณะโกหกเลยถ้าไม่ได้ขอเขา อ่า เนี่ยมาจากที่นี่นะ เอ่อเช่นใช่ ใช่ อันนี้แหละเห็นด้วยมาก ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนฉ้อโกงไปหลอกเขาเอามาเอา มาแล้วก็ไปใช้ชื่อทางการค้าของเขาเ พราะจริงๆแต่ละวัดก็จะมีจุดแข็งของตัวเองงั้น เวลาเราไปเอาแล้วบอกว่าเอามาจากวัดไอ้ไข่อันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะหวงได้ว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์ อ่าเพราะไอ้ไข่ถ้าเรา search จากอินเทอร์เน็ตตะกี้เราดูมันขึ้นมาเยอะมากเลยนะฮะ แต่งั้นแต่ว่าเพราะเป็นชื่อสามัญแต่ว่าพอเขาว่าไอ้ไข่ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
วัดเจดีย์ ก็เป็นส่วนที่ต้องให้เกียรติเขาเพราะคุณเอาชื่อวัดเขามา ครับ ค่ะ อาจารย์แต่แหม อะไรอาจารย์บอกว่ามีเยอะก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เข้าใจกันว่าไอ้ไข่ตอนนี้ก็คือต้องไอ้ไข่วัดเจดีย์สิคะ อันนี้ก็ถามคนที่เขาซื้อเขาซื้อเพราะว่าซื้อเป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือเป็นไอ้ไข่ธรรมดา อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวหลวงพี่ขอย้อนกลับมาก่อนนะ คะคือตามปกตินี้ถ้าสมมติเวลามีวัตถุเอ๊ะไข่ถือว่าเป็นเรียกเรียกวัตถุมงคลไหมคะหรือเรียก ฮะ เรียกเป็นวัตถุมงคลก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้มันมีการสร้างแบบ

ยังไงต่อให้มีรูปปั้นขอให้แค่มีรูปปั้นเหมือนเฉยแค่นั้นแหละคนก็พร้อมจะไปจะไปเสี่ยงโชคจะไปขอนู่นขอนี่อยู่แล้ว
หลวงพี่อย่างนี้จริงแล้วในวงการสงฆ์หรือว่าศาสนาพุทธของเราสถานสถานที่เราพูดก็คือวัดเนี่ยนะคะ
คืออย่างนี้ทุกวัดต้องมี สิ่งใดสักอย่างเพื่อ เพื่อสนองศรัทธาไหมอะ

สมัยก่อนจะจุดประทัดเนี่ยจุดตามสารเจ้านะ
และมีชุดที่สำหรับจัดไว้เป็นชุดชุดสำหรับเส้นไหว้

วันนี้ไปอยู่ตามในวัดเรียบร้อยหมดแล้ว
หลวงพี่อย่างนี้นี่ทาง กรมพระพุทธศาสนา
ทางมหาเถระสมาคมโอเคเหรอคะโอเคเหรอคะที่จะมี
แบบเนี้ยอัตมาว่าท่านไม่ได้โอเคหรอกแต่ถามว่ากล้ากล้าเข้าไปจัดการหรือเปล่า
คุณก็จัดการเฉพาะเคสที่มันเล็กเท่านั้นแหละ
แต่อะไรที่มันเป็นเคสอะไรใหญ่อย่างนี้ที่มีคนศรัทธาเยอะ
คนเข้าไปเยอะเนี่ยแต่มาก็ไม่เคยเห็นจัดการสักทีอะ
เอ๊ะเดี๋ยวจริงมันมันมีหลักปฏิบัติหรือ
จริงมันมีคำสั่งแล้วคุณจอมขวัญตอนนั้นใช่ไหม
ที่มีกฎมหาเทราสมาคมเก้าข้อเกี่ยวกับห้ามขึ้นป้ายพุทธพาณิชย์
ห้ามขายวัตถุมงคลในโบสถ์ในอะไรนะออกมาเป็นชุดเลย
ไม่มีประโยชน์เลยอันนั้นน่ะ ใช้งานไม่ได้เลยออกมาเป็นกระดาษแค่นั้นน่ะ อ๋อ
ค่ะ อาจารย์ เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยคาดว่าคณะของคุณบินบรรลือฤทธิ์อาจจะกำลังเตรียมที่จะเดินทางกลับมากรุงเทพนะคะ
แต่ว่าได้สอบถามจากทาง พี่นักข่าวในพื้นที่นะคะ
บอกว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่สิบหกคนของทางวัดที่ตอนแรกว่าจะให้ออกเนี่ยก็ตกลงว่าได้ทำงานต่อที่วัดนะคะ
แล้วก็มีการพูดคุยกันจนจบแล้วมีการขอโทษกันนะคะ
แล้วก็ทางวัดเองก็คือชี้แจงชัดเจนว่าคือสามารถไลฟ์ได้เพียงแต่ว่าไม่ต้องการให้ไลฟ์โดยมีการถือวัตถุมงคลนะคะ
แต่อันนี้เป็นการสรุปความจากนักข่าวนะคะรายละเอียดเรียนคิดว่าเดี๋ยวคงจะมีข่าวตามออกมา
อาจารย์ค่ะคืองั้นตกลงเนี่ยถ้าสมมุติเอาวิธีปฏิบัติที่เข้าใจตรงกันคือถ้าสมมุติจะไปสู้เรื่องของการเป็นเจ้าของ
เจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะต้องถึงศาลซึ่งโดยสถิติแล้ว มักจะไม่ได้ให้ว่าเอกสารที่ได้จากกรมทรัพย์สินแปลว่าเป็นเจ้าของแล้วจะชนะตลอดไม่ใช่ ไม่ได้การันตี อ่า
อันนี้ผมมองในมุมนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะมาว่าผมว่าไม่ว่าคือโดยหลักเวลาออกเอกสารมาเป็นเอกสารที่สันนิษฐานว่าคุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ห้ามคนอื่นได้อย่างวัดไปห้ามคนอื่นแต่จากประสบการณ์จากแนวที่ทำมาถ้าเป็นวัตถุมงคล ต้องบอกเลยว่า ร้อยละเก้าสิบส่วนใหญ่แพ้เพราะอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่วัตถุมงคล

เวลาใช้ไอ้ไข่เพราะเวลาไปไปโชว์คนจะบอกว่าไอ้ไข่แต่ว่าถ้าเป็นวัดเจดีตรงนี้เป็นจุดที่ที่ที่น่าจะมองมากกว่า

ช่วยอ้างอิงข้างเคียงแต่มันจะมีแค่จุดตะกิดตะขวงที่เห็นด้วยกับท่านอาจารย์ไพวันคือ รูปปั้นยันต่างๆมันเหมือนสินค้า
พอเราบอกว่าไอ้ไข่วัดเจดีมันเหมือนเรากำลังทำ marketing เรื่องขายสินค้า ซึ่งทางพุทธศาสนาผมมองว่ามันอาจจะดูไม่ไม่เหมาะสม
ทธศาสนาท่านก็ควรจำว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์ไปแล้วก็อาจจะเอารูปโลโก้ไอ้ไข่ไปจดเป็นเครื่องหมายการค้าซะ นะครับ
ในทางทฤษฎีนะครับในทางทฤษฎี ทางทฤษฎีคือคือได้สองทางที่อาจจะทำให้ปัญหาน้อยลง
ก็คือชื่อกับเครื่องหมายชื่อนี้ชัดเจนคือถ้าสมมุติเป็นไอ้ไข่อันนี้ไม่ได้
เพราะกรมทรัพย์สินก็บอกเหมือนกันแต่ถ้าเป็นไอ้ไข่วัดเจดีอันนี้อ้างอิงเฉพาะเจาะจง
อันนี้ชัดถ้าใครเอาไปอ้างอันนี้ชัดได้เลย ใช่ฮะแล้วก็ stylize ให้มันมีลักษณะพิเศษ
ว่าเป็นเป็นสัญลักษณ์พิเศษของวัดเจดีเป็นยังไงไอ้ เนี่ยผมคิดว่า คือ หมายถึงว่าหมายถึงว่าแล้วเครื่องหมายนี่หมายถึงอะไรคะอาจารย์
คือพอมีไอ้ไข่วัดเจดีแล้วอาจจะแบบมีปั๊มแบบเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะ ให้มันเป็นคำที่ไม่ใช่คำธรรมดาเพราะคำว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์ก็อาจจะมีรูปรูปไอ้ไข่อยู่ ตัวเครื่องหมาย
อันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ติดอ่าวัตถุมงคลแล้วก็บอกว่าอ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเครื่องหมายการค้าชิ้นเงินค้าแล้ว
เพราะว่าอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าเวลาอ้างอิงถึงวัดไหนเนี่ยปกติถ้าไปพาดพิงวัดเขากฎหมายทั่วไปคือเหมือนเราเอาชื่อคนอื่นมาใช้ มันเสียหาย เราสามารถทำได้อยู่แล้ว อ๋อ เข้าใจ
คืออันนี้จะชัด อันนี้จะชัดเลย อันนี้ดีด้วย
แต่ เรื่องตัวลิขสิทธิ์ผมคิดว่าจากประสบการณ์นะครับด้วยความรู้ผมคิดว่าแม้จะจดแจ้งไปแล้ว แต่เวลาสมมุติว่า เรามีสิทธิ์ในการห้ามคนอื่นนะครับ ต้องบอกว่ายืนยันว่ามีสิทธิ์ห้าม แต่ถ้าสมมติว่าต้องขนาดต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลกันเอง ตัววัดก็ต้องมองด้วยว่าพอขึ้นลงขึ้นศาลจะไปบังคับคดี นะคะ
ของดีจริงไม่ต้องกลัวหรอกเหมือนกับธรรมะของพุทธเจ้า
พระเจ้าท่านไม่เคยไปจดลิขสิทธิ์เลยใครอยากจะเอาไปใช้ก็เอาไปสิ
ถ้าของมันดีจริงมันต้องอยู่ได้ของดีจริงต้องทนได้
แล้วมันก็ยังอยู่อยู่อย่างนี้แหละแต่ถ้าไอ้ไข่ถ้าสุดท้ายแล้ว
มันไม่ได้ช่วยคนจริงเดี๋ยวมันก็เงียบไปเอง
คุณผู้ชมคะเรื่องความเชื่อความศรัทธาอันนี้ของใครของมันนะคะ
เราไม่ก้าวล่วงกันแต่หยิบที่เราหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาคือเอ๊ะ
ตรงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันมีวิธีปฏิบัติและความเข้าใจอย่างไรบ้าง
นี่คือคำอธิบายทั้งหมดนะคะส่วนงวดหน้าใครจะไป
หรือใครจะไปวัดไหนไปไอ้ไข่หรือจะไปวัดใดก็แล้ว
แต่อันนี้ไม่ก้าวล่วงกันแต่ถ้ามีเลขดีก็ส่งมาได้นะคะ
ช่วงนี้คาดหวังเยอะค่ะวันนี้นามัศกาลหลวงพี่นะคะ
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ